คุณผู้ชมครับเอาล่ะยังมีอีกเรื่องราวที่ต้องไปติดตามกันนะฮะ
ที่จังหวัดสกลนคร

จังหวัดนี้เนี่ยต้องพูดเสียงดังนะ

อันนี้ที่ฉันอ่านมาเตรียมมาเลยนะ

จังหวัดที่ต้องพูดเสียงดังคือจังหวัดตะโกนนคร
มีน่าล่ะดังหูแทบแตกเลยนะ

สกลนครครับจังหวัดนี้มีของดีของเด็ด
แซวเขามากเดี๋ยวคนสกลนครเขาโกรธเอ้า
คือที่จะพาไปดูเรื่องดีเรื่องเด็ดเนี่ยเป็น

เขาไปเจอกับต้นตะเคียนท่อนเบอร์เริ่มยาวมาก
ประมาณสักเก้าเมตร
แต่กว่าจะดึงขึ้นมาได้นะมันมีเรื่องราวเล่าขานเยอะแยะมากมาย
อยากให้ดูภาพบรรยากาศในการที่จะดึงมันขึ้นมาจากในน้ำก่อนครับ

โอ้โหเป็นไงเป็นไงพอจังหวะดึงขึ้นมาได้โอ้โห
มันโผล่ขึ้นมาจากในน้ำไง เขากว่าจะดึงขึ้นมาได้นะทั้งสองท่านบอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายเพราะว่าต้นตะเคียนทองต้นนี้มีขนาดความใหญ่ความยาวนะคือ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันยาวเก้าเมตรอะ อยู่บริเวณริมลำห้วยโทงตำบลวานอนนิวาสอำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับตะเคียนต้นนี้แหละฮะชาวบ้านเขาฮือฮามากเพราะว่ามันจมอยู่ในลำห้วยแห่งนี้นานมาก คน ค่ะ
ที่เขาไปทำพิธีอัญเชิญขึ้นมาก็คือ เจ้าอาวาสวัดเสบุญเรืองหรือว่าที่รู้จักกันดีก็คือวัดกลางนั่นเองนะครับ
ก็คือพระมหาพงศักดิ์ชยเทโว คือพอพระท่านไปเนี่ยก็ไปพร้อมกับกำนันและผู้ใหญ่บ้าน
รวมกับชาวบ้านอีกกว่าสามสิบคน ทำพิธีตามในภาพนี้เลยฮะ
หลังจากนั้นนะครับก็นำร่างทรงมาด้วยแล้วก็มีเครื่องสักการะมาทำพิธีบวงสวง
ก็คือว่าต้องทำพิธีให้ถูกต้องถึงจะสามารถอัญเชิญขึ้นมาได้แบบนี้
ตอนนี้คืออันเชิญขึ้นมาได้แล้วนะครับคือเรื่องของเรื่องต้นเหตุมันเป็นแบบนี้
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก่อนที่จะทำพิธีอันเชิญต้นตะเคียนขึ้นมาเนี่ย
ฝันเห็นผู้หญิงนุ่งโจงกระเบนมาบอกท่านว่าต้องการขึ้นจากน้ำ

ทีนี้ล่ะยังไม่พอ ฝันแบบนี้ เจ้าของที่ดินเขาก็ฝันแบบเดียวกับเจ้าอาวาสเลย
บอกว่าฝันเห็นคนนุ่งโจงกระเบนแต่ครั้งนี้มาทั้งชายและหญิง ขอขึ้นจากน้ำ
มายืนอยู่หน้าบ้านเลยนะเจ้าของที่ดินบริเวณนี้
พอฝันแบบเดียวกันคล้ายกันชาวบ้านเขาก็เชื่อแล้วหลาย
หลายคนเขาก็มีความเชื่อแบบนี้เขาก็เลยไปทำพิธีบวงสวง
เพื่อให้ทำการนำเอาต้นตะเคียนขึ้นมา ในช่วงของการที่ทำพิธีบวงสวง
นี่นี่มีร่างทรงมาด้วย ร่างทรงเนี่ยนะครับเขาก็พูดนะ พูดบอกมาว่า
ร่างทรงเนี่ยมาเจอกับที่นี่แล้วก็มี วิญญาณก็คือที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนเนี่ยนะครับ
บอกกับร่างทรงว่าตัวเองนั้นชื่อสร้อยมาลาเสียชีวิตตอนอายุสิบหกปี
แล้วสิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนใต้น้ำต้นนี้มานานถึงสามร้อยสามสิบสี่
ปี สาม สาม สี่ ฮู สาม สาม สี่ ฮู ถ้าพูดอีกครั้งอะ

นั่นแหละตามนั้นเลยเอาไปดูภาพบรรยากาศหน่อย
เหมือนเหมือนองค์ลงอะเนอะ อืม แม่เอาไปตรงๆเลยแม่ แม่เอาผักนะเพื่อจะได้ เอาผักให้แม่เอาผัก จะได้สุดชีวิตให้งามๆเลยแม่ เป็นไง

นี่มาแล้วมาแล้วเล่าให้ฟังก่อนนะ

แต่ยังไงซะมันมีเรื่องราวเยอะจริงผม
อาจจะยังไม่ได้เล่าบางเรื่องนะครับก็คือ ตอนที่เขาเอา ต้นตะเคียนขึ้นมาเนี่ย
ท่อนตะเคียนขึ้นมาเนี่ยเขาเอารถแบ็คโฮมาตอนแรกแล้วไม่สามารถเอาขึ้นได้
มันมีเรื่องที่ปฏิหารมากคือแบ็คโฮมารออยู่ข้างหน้าจะเอาขึ้นมาอยู่แล้วนะ
สตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติดอะ จริงสตาร์ทไม่ติดเลย ขนลุก
ทำไม ทำไม ทำไมทำไมต้องทำมืองั้นนะ มันกลัว

ก็เป็นเรื่องความเชื่อนะเป็นเรื่องความเชื่อของแบบนี้มัน สตาร์ทไม่ติดจริง
ไม่ติด แล้วแล้วอะไรอีก ต้นต้นรถเป็นไรอะ เออ ก็ไปเติมน้ำมันอะ
สตาร์ทไม่ติด ลืมเติมน้ำมัน ไม่ได้สาระอะไรจากคุณเลยแต่ว่านี่เป็นเรื่องของความเชื่อนะของชาวบ้านเขานะคะ
ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ